อันนี้ก็ลักษณะพอกันนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดแห่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ
อยู่ติดกับถนนกาญจนาพิเศษที่อำเภอบางใหญ่
น้องผู้หญิงคนหนึ่งในชุดนักเรียนนะฮะ

ไปเดินที่ตลาดนี้กับเพื่อนผู้ชายชุดนักเรียนเหมือนกันนะครับ

คือน้องผู้หญิงเนี่ยบอกว่าขณะกำลังเดินอยู่ที่ตลาดเนี่ยนะครับ

เดินอยู่ข้างหลังแล้วก็พูดส่อเสียดเสียดสีในทางเสียหาย
คงทำนองว่าแหมใส่ชุดนักเรียนมาเดินกันอะไรกัน
พูดประมาณว่าเดินดีหน่อยสิที่นี่ไม่ใช่ห้างนะ

ก็หันไปต่อไปถามต่อว่าว่าใคร

ค่ะเหมือนผู้หญิงที่อายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ที่เดินตามมาข้างหลังเนี่ย คนก็เยอะ
พูดในลักษณะที่ว่าใส่ชุดนักเรียนแต่กลับไม่มีการศึกษา
น้องเขาบอกเขาก็เลยโมโหเขาก็เลยหันไปถาม

กำลังจะกลับน้องก็เดินเอ๊ะทำไมเพื่อนไปไหนทำไมยังไม่มา
เห็นอยู่ตรงนู้นยืนคุยกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่
น้องก็เลยเดินไปหาก็ดูก้มดูโทรศัพท์มือถือไปด้วย

ผู้หญิงที่ตามหลังมาแล้ว
มีปากเสียงเมื่อสักครู่นี้พุ่งเข้ามาตบเลย
แล้วอีกสองคนที่เป็นเพื่อนของผู้หญิง

ส่วนชายสองคนที่ยืนคุยกับเพื่อนผู้ชายของตนเองอยู่นั้น
ก็ยืนคุมเชิงแล้วก็ชี้ไปที่เพื่อนของตัวเองบอกว่าอย่าเข้ามานะ

คนแถวนั้นก็พยายามช่วยห้ามปรามนะครับ
พวกแม่ค้าที่มาตบตีน้องเนี่ยยังบอกว่า

โอ้เนี่ยก็ตบกันอยู่สักประมาณห้านาทีได้นะคะ

จนมีรอปภมีคนในตลาดมาแยกมาห้ามแล้วก็แยกออก
โอ้โหเนี่ยฮะเป็นเหตุการณ์ที่เห็นแล้วมันก็ แม่นะครับ
คือผู้เสียหายเนี่ยได้เล่าเหตุการณ์นี้ไว้ให้ฟังนะครับ

แบบเขาก็เดินมาใกล้ๆแล้วเขาก็พูดว่าเอาที่นี่เดินดีๆหน่อยที่นี่ไม่ใช่ห้างนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพูดกันในกระแหนมาค่ะหนูก็เลย
ตกใจเลยหลบให้เขาเดินเดินสวนไป แล้วพอห่างกันระยะหนึ่งเขาก็พูดเหมือน ใส่ชุดนักเรียนยังไม่มีสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วหลังจากนั้นก็ได้ด่ากันในคำหยาบอะค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ก็จบที่ตรงนั้นเขาก็เดินไปหนูเห็นเขายกโทรศัพท์ขึ้นนะคะ
หนูก็ไม่ได้เอกใจอะไรว่าเขาจะโทรหาใคร
แล้วหนูก็เดินไปปกติไปส่งของให้ลูกค้าปกติ
แล้วหนูเห็นพวกเขาอะค่ะห้าคนมีผู้ชายสองคนแล้วผู้หญิงสามคน
เหมือนยืนดักรอหนูอยู่ข้างหน้าไหนค่ะ
แล้วนี้แฟนหนูก็เลยเพื่อนหนูค่ะก็เลยเดินไปถาม
ถามป้าเขาว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ
ตอนนี้หนูก็เลยเดินเดินเข้าไปข้างหลังค่ะเดินตามไปหาเพื่อนหนูค่ะ
แล้วนี้ป้าเขาก็จิกหัวหนูเลยค่ะ
แล้วก็รุมตบ รุมต่อยแล้วก็เตะหนูจนหนูร่วงลงไปค่ะ
ค่ะแล้วผู้ชายฝั่งป้าคนนั้นนะคะเขาก็ชี้หน้าเพื่อนหนูบอกว่า
หลังจากที่ลุมต่อยเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเสร็จค่ะเขา
ป้าคนนั้นเขาก็เดินเข้ามาข้างบอกว่า
เดี๋ยวซ้ำแน่ ไม่ยอมเสียค่าปรับแค่นี้หรอก
แม่ของน้องผู้หญิงนี่บอกว่าพอลูกสาวโทรมาบอกว่าถูกรุมทำร้ายที่ตลาด
ทีแรกก็คิดว่าเป็นการตบตีนของเด็ก
พอมาที่ตลาดแล้วมาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี้

ผู้ใหญ่สามคนมารุมลูกตัวเอง
มีผู้ชายมาคอยคุมเชิงอีกด้วยนะครับ
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพบังใหญ่แล้วนะครับ
สพบังใหญ่บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกคู่กรณีมาให้ปากคำ

เราก็ลงพื้นที่ไปที่ตลาดนัดบีบีนะครับ

ก็พบว่ากลุ่มแม่ค้าปิดร้านกันหมดครับ

ซึ่งแม่ค้ารายหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
วันเกิดเหตุเห็นเพื่อนชายของเด็กผู้หญิงที่ถูกทำร้าย
เดินเข้ามาพูดคุยกับกลุ่มแม่ค้า
ก็เหมือนกับว่าจะพูดจากันรู้เรื่องแล้ว
แต่พอเด็กผู้หญิงเดินเข้ามาหา
ก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงพูดขึ้นมานะครับว่า

ก่อนจะเกิดเหตุชุลมุนตามที่เห็นในคลิป
ผู้ชายจะยืนกอดยืนยืนอยู่ก่อนแล้ว อย่างนี้อย่างนี้แกก็พูดพูดแล้วก็ผู้หญิงมาก็เลย พอผู้หญิงมาถึง
แต่ผู้ชายเป็นคนพูดกับกับทางในการ

เหมือนถามว่ามีอะไรอย่างนี้นะ
ไม่เขาจะคุยกันเขารู้เรื่องกันแล้วว่ามีอะไรกันอย่างเงี้ย
แล้วก็มามาแต่ว่ามาพูดกันที่นี่
แล้วก็ผู้หญิงก็ตามมาผู้หญิงก็ตามมาทีหลัง
แล้วก็ ได้ยินเสียงแล้วไง
ก็เลย ก็อย่างนี้ แล้วไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วไงแล้วไง แกก็เลย ก็เลย แล้วไงก็ตบสิ พูด แต่เด็กเด็กพูดงั้นใช่ไหม อ่า

ทางผู้จัดการตลาดนัดบอกว่า
เรื่องแบบนี้ก็ถือว่าทำให้ตลาดเสียหายแล้วครับ
ถ้าถึงที่สุดแล้วฝ่ายแม่ค้าผิดจริง
ก็จะสั่งระงับการขายสินค้าที่นี่

เลิกสัญญาไปเลยค่ะทางตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะนัดคู่กรณีมาสอบปากคำ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ สิบหก มกราคมนี้ค่ะ